วิกฤตโควิดระลอกเมษายนมันหนักหนาสาหัสสากันจริง
หลายคนบอกว่าไปต่อไม่ไหวแล้วร้านอาหารปิดโรงแรมเจ๊งธุรกิจนำเที่ยวพัง
เศรษฐกิจเราจะเป็นยังไงต่อไป ฟังการวิเคราะห์พร้อมกันจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ในขีดเส้นใต้เมืองไทย สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊ คครับท่านผู้ชมครับค่ะ ค่ะ
สาหัสจริงๆครับโควิดระบาดรอบนี้ ประเด็นที่จะเป็นจุดเปลี่ยนจุดวัดผล
อยู่ที่คำตอบว่าหนึ่งเราจะควบคุมการระบาดได้เร็วแค่ไหน
คำถามข้อที่สองต่อเนื่องว่าเราจะได้วัคซีนมาฉีดกันได้เร็วแค่ไหน
ถ้าเราได้วัคซีนมาฉีดกันเร็ว วัคซีนจะเป็นเครื่องมือที่จะควบคุมการระบาดได้อย่างดีที่สุด
ตอนนี้ทุกประเทศทั้งโลกเขาเห็นตรงกันแล้วว่า
คำตอบที่ดีที่สุดคือวัคซีน ทุกฝ่ายเห็นตรงกันหมด
ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าประเทศเราจะบริหารจัดการจะตอบโจทย์นี้ยังไง
ไอ้ที่ว่าจะได้มาได้มาหนึ่งร้อยล้านโดสฉีดครบห้าสิบคน
ตัวเลขที่จะได้จริงนั่นเนี่ย ตกลงจะได้เมื่อไหร่
แล้วจะได้จริงกันเมื่อไหร่จะฉีดกันเมื่อไหร่
ได้เยอะฉีดวันละสี่ห้าแสนเอาบุคลากรมาจากไหนที่จะมาฉีด
ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องมือที่จะวัดความรู้ความสามารถศักยภาพของรัฐบาลแล้วล่ะครับ
ทีนี้ระยะที่เรารอความหวัง เราต้องให้ความสำคัญกับแนวทางแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ซึ่งมันกำลังล่อแร่ตกต่ำล่มสลายในกิจการหลายประเภท
ถ้าเห็นหัวข่าววันนี้แล้วน่าตกใจมากครับ
นี่เศรษฐกิจพังยับ โควิดทุบความเชื่อมั่นหดหาย
แล้วที่โดนกระแทกแรงที่สุด คือธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว
เราได้เห็นหัวข่าวนี้ทัวร์นำเที่ยวเจ๊ง ปิดแล้วสองหมื่นแห่ง
อีกหนึ่งหมื่นแห่งอาการร่อแร่
ห่วงทุนต่างชาติฮุบเศรษฐกิจหลังโควิดซา
คือหมายถึงว่าถ้าเขาทนไม่ไหวไม่สายป่านไม่พอ
เขาก็ขายคนไทยไม่มีปัญญาที่จะซื้อด้วยกัน
ต่างชาติก็ส่งนอมินีมาซื้อร้านค้าธุรกิจพวกนี้
แล้วพอเศรษฐกิจมันดีขึ้นเหลียวซ้ายนั่นก็ของจีน
เหลียวขวานั่นก็ของประเทศนั้นนี่นายทุนประเทศนี้
แล้วที่ตามมาก็คือว่านี่เผยแรงงานถูกเลิกจ้าง
เหลือไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จริงข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ออกอาการมาร่วมปีแล้วล่ะครับ
พอจะรู้กันแล้วล่ะวันหนึ่งมันต้องถึงจุดนี้แน่
แต่ว่าแนวทางแก้ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ฝ่ายภาครัฐใช้แนวทางใช้ธุรกิจเหล่านี้บอกว่าให้ไปกู้เงินได้
ดอกเบี้ยต่ำที่เรียกกันว่าซอฟต์โลน เห็นว่าตั้งวงเงินไว้ตั้งสองแสนล้านบาท
เยอะนะครับ แต่พอไปถามภาคธุรกิจ
เขาบอกว่าเอาเข้าจริงเนี่ยมันเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้น้อยมาก
มันเจอเงื่อนไขสารพัดสารพันธุ์จากแหล่งเงินกู้คือธนาคาร
และสถาบันการเงิน กู้กันได้ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
มันตอบโจทย์ไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่แกนนำภาคธุรกิจการท่องเที่ยว
เขาบอกกับผมเขาคุยกับผมเขาบอกผ่านสื่อ
เขาบอกว่าอยากให้รัฐพิจารณาแนวทางนี้ครับ คือจัดตั้งกองทุนขึ้นมาสักกองทุนหนึ่ง
มันจะทำให้ผู้ขอกู้เข้าถึงได้ง่ายกว่าเข้าถึงสะดวกกว่า สะดวกกว่า
ที่จะกู้จากธนาคาร ทีนี้สมาคมที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวทั้งหลาย
เขาก็บอกว่ากองทุนนี้ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
จะส่งตัวแทนเข้าไปร่วมบริหารกองทุนด้วย เงินที่ใส่ลงมาก็คือจำนวนสองแสนล้าน
ที่รัฐมีนั่นแหละ ฟังความเห็นจากสภาองค์การนายจ้าง
เขาบอกว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจรายย่อย
กู้ไปต่อสภาพคล่องได้มาก แล้วเงินก้อนนี้ให้กู้นานเท่าไหนครับ
สองปี เพราะเขาเชื่อว่าหลังจากสองปีสถานการณ์มันจะคลี่คลาย
เมื่อมันคลี่คลายธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจร้านอาหาร
เขาจะได้เอาเงินคืนได้ เงินที่เขากู้ไปตอนนี้ก็จะได้เอาไปใช้
เป็นกองทุนไปหายใจได้ก่อน คือต้องไม่ลืมนะครับว่า
ธุรกิจที่เป็นห่วงไม่น้อยกว่าอาชีพท่องเที่ยวอีกอาชีพหนึ่ง
คืออาชีพเปิดร้านอาหาร อันนี้รวมไปถึงธุรกิจผับบาร์ทั้งหลายด้วย
เพราะอาชีพเหล่านี้เป็นอาชีพที่ต้องเจอกับแรงกระแทกก่อนอาชีพอื่นทุกครั้ง
ทุกครั้งที่รัฐออกมาตรการคุมเข้ม ที่ผ่านมาในรอบหนึ่งปีกว่าเนี่ย
ร้านอาหารอยู่ในสภาพถูกกระแทกก่อนเพื่อนทุกที เดี๋ยวเปิดได้เดี๋ยวปิดเดี๋ยวโดนล็อกเดี๋ยวเปิด
พอจะเปิดได้ดีเอ้าเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาเอ้าถูกทุบอีก
มันก็อยู่ในสภาพตายก็ไม่ตายฟื้นก็ไม่ฟื้น
แล้วสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนี่ยังไม่รู้นะครับว่า
โควิดระบาดรอบนี้มันจะยาวไปแค่ไหน เอาแล้วถ้ารอบนี้ผ่านไป
มันจะมีหลักประกันอะไรครับว่าจะไม่มีรอบใหม่ไม่มีรอบสี่
แล้วจะต้องปิดร้านอีกคือมองอนาคตข้างหน้าแล้วมัน
มันเวิ้งวางมันลิบหลีมากธุรกิจร้านอาหารเนี่ย
เราต้องรู้ต่อไปว่าธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยเนี่ย
ถือว่าเป็นธุรกิจสาขาอาชีพที่มีมากที่สุดนะในโลกเนี่ย
ใครที่เดินทางไปต่างประเทศจะบ่นว่าโอ้ยร้านอาหารเขาเนี่ย
หิวหน่อยกลางค่ำกลางคืนออกจากโรงแรมไม่รู้จะหากินที่ไหน
ของบ้านเราเนี่ย ร้านอาหารอยู่ทั่วทุกหนระแหง
อยากกินตอนไหนได้หมด เรามีอาหารทั่วประเทศเนี่ย
ถ้าถามว่าจำนวนเท่าไหร่ เอาร้านอาหารที่มีที่เป็นร้านค่อนข้าง
ถาวรหน่อยคือห้าสิบตารางเมตรขึ้นไปเนี่ย
ห้าสิบตารางวาขึ้นไปเนี่ยมีอยู่หนึ่งล้านห้าแสนร้านค้า
เอาเป็นว่าเป็นประเทศที่มีร้านอาหารมากที่สุด
แล้วเป็นธุรกิจที่ทำเงินและเสียภาษีให้รัฐมากเป็นอันดับต้น
ตอนที่เจริญรุ่งเรือง เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้และจ้างงาน
คนอีกไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ลองคิดดูสิครับว่า
หนึ่งแสนห้าหมื่นร้านค้าเนี่ย ร้านหนึ่งต้องใช้คนต่ำๆสิบคน
ก็เอาสิบคูณเข้าไป แล้วไหนยังมีร้านอาหารประเภทรถเข็น
ที่เราเห็นยืนขายกันแค่คนสองคนสามคนเนี่ย แต่มีคนในวงจรที่มาเกี่ยวข้องอีกหลายคน
นี่คือสภาพที่กำลังเกิดขึ้น กับ ธุรกิจร้านอาหาร
แล้วถ้าธุรกิจร้านอาหารสลบเหมือดสลบนาน
ถามว่าอะไรมันจะเกิดตามมา ร้านอาหารเนี่ย
เขาต้องใช้วัตถุดิบใช่ไหมครับเขาต้องใช้หมู
เขาต้องใช้ไก่เขาต้องใช้เนื้อใช้ทั้งปลาน้ำจืด
ปลาน้ำเค็มอาหารทะเล แล้วคนที่ขายวัตถุดิบเหล่านี้
เคยขายได้กันอยู่ดีดีพอร้านอาหารสลบเหมือดกันไปหมด
เขาก็ขายได้น้อยลงก็เดือดร้อนกันเป็นลูกโซ่
แล้วไหนจะมีคนส่งผัก คนส่งไข่ คนส่งผลไม้ให้ร้านอาหาร
ก็พลอยเดือดร้อนตามกันไปด้วย ปลูกแล้วขายไม่ได้
ขายไม่ได้ไม่รู้จะไปขายที่ไหนเพราะแหล่งซื้อรายใหญ่
ที่เป็นร้านอาหารเจ๊งหมด ห่วงโซ่ธุรกิจเหล่านี้
มันก็จะพลอยตายตามไปด้วย ทั้งหมดเนี่ย เราจะเห็นว่า ถ้ารัฐบาล
ยังปล่อยให้อยู่อย่างนี้เดือดร้อนแน่ กลับมาเรื่อง มาตรการเยียวยา
มาตรการเยียวยาเนี่ยวันนี้มีหัวข่าวนี้ครับ
นักเศรษฐศาสตร์ข้องใจเงินเยียวยารอบสามรัฐแจกช้าและแจกน้อย
สรุปความก็คือว่าทุกหมวดหมู่ของการเยียวยาน้อยกว่าสองรอบที่ผ่านมาหมด
ทั้งทั้งที่รอบนี้เดือดร้อนและสาหัสกว่า รอบแรกด้วยซ้ำไปถูกกระทบเป็นวงกว่าด้วยซ้ำไป
เขายกตัวอย่างเช่นโครงการเราชนะ ตอนระลอกที่แล้วเนี่ย
แจกเจ็ดพันมาคราวนี้แจกสองพันอันนี้ก็พอเดาได้เข้าใจได้ครับว่า
รัฐกังวลสองเรื่อง หนึ่งกังวลเรื่องเพดานหนี้สาธารณะ
กลัวมันจะชนเพดาน สองกลัวจะติดกรอบพรบเงินกู้หนึ่งล้านล้าน
ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์เขาก็เสนอให้รัฐบาล เขาบอกว่า
ให้บอกผ่านไปถึงรัฐบาลเถอะให้รีบหาทางออกเรื่องนี้เสีย
มันแก้ไขได้เรื่องหนี้เพดานสาธารณะเนี่ย
หรือเรื่องกรอบพรบเงินกู้หนึ่งล้านล้าน รัฐบาลคุยกันได้
บอกกับสภาได้สภาเขาอนุมัติต่อได้ แต่ว่าถ้าไม่หาทางออก
แล้วยังเป็นอยู่อย่างนี้มันจะเดือดร้อนกันหนัก
สรุปก็คือว่าสถานการณ์ขณะนี้ ต้องใช้ความสามารถของรัฐบาล
ต้องวัดความสามารถของคนเป็นผู้นำรัฐบาลเป็นตัวชี้วัด
ว่าประเทศไทยจะเป็นยังไง คนไทยจะเป็นยังไง
ขึ้นอยู่กับขีดความสามารถศักยภาพของรัฐบาล
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
อย่างที่อาจารย์บอกเป็นการวัดความสามารถของรัฐบาล